จากเหตุการณ์ที่มีการ์ดของสถานบันเทิงมารินสกายรุมทำร้ายร่างกายลูกชายของนายพลนะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกค่ะ และพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถานบันเทิงแห่งนี้เคยถูกชุดเฉพาะกิจของกรมการปกครองจับกุมมาแล้วครั้งหนึ่ง เวลาล่วงเลยมาแล้วถึง หนึ่งปีสี่เดือนแต่ว่า
หลังส่งสายลับเข้าไปในร้านมาลินสกายเชียงใหม่ตามภารกิจปราบปรามสถานบันเทิงเถื่อน
ซึ่งจากหลักฐานการสนทนาระบุว่า
เวลาตีสองยี่สิบสามนาทียังมีการแสดงของวงดนตรี
และมีการจำหน่ายเหล้าตามปกติ
ซึ่งเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดคือเที่ยงคืน
ซ้ำยังผิดพรบสถานบริการ
คือมีพนักงานของร้านมานั่งดื่มกินกับแขกหรือเด็กดริ้ง
หลักฐานทั้งหมดนำไปสู่การจับกลุ่มในคืนถัดมา
แต่ปรากฏว่าข่าวรั่ว

ชุดปฏิบัติการพิเศษกับกรมการกรมการปกครอง
กำลังจะออกทำงานในท้องที่อำเภอเมืองเชียงใหม่

ก่อนเที่ยงคืนนิดหน่อยครับ
พอเข้าไปก็เป็นช่วงการเปลี่ยนนักดนตรีพอดี

เป็นช่วงเวลาที่ร้านเนี่ยเปิดทำการปกติ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบความผิดชัดเจน
เรื่องการตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ระหว่างนั้นนายบอลกฤษณะ

แต่เจ้าหน้าที่ทำบันทึกการจับกลุ่ม
กับนายธนินเลิศอำรงกุล
ซึ่งเป็นเจ้าของตามเอกสาร
เบื้องต้นเจ้าของร้านให้การรับสารภาพ
แต่เมื่อส่งเรื่องไปยังสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
กลับปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
ซึ่งในขณะนั้นมีพันตำรวจตรีสถิตชัย

และมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องร้านมาลินสกาย
น่าแปลกใจเหมือนกันที่คดีมันยาวนานมาก
ยังไม่มีการสั่งคดีใดๆทั้งสิ้นเลย
จะเป็นการเอื้อให้กับทางร้าน ได้เปิดต่อ
โดยที่ดึงเวลาเพื่อไม่ให้จังหวัดสั่งปิดหรือเปล่า

ในเรื่องของการดำเนินคดีอาญานะครับ
ไม่ว่าในชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นพนักงานอัยการ
เพราะปกติเอ่อเรียนอย่างนี้นะครับว่า
คดีอาญาที่อยู่ในอำนาจศาลแขวงเนี่ย

ถือว่าเป็นคดีเล็กน้อยส่งสารแขวง
จะส่งต้องส่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

ก็จะต้องผัดฟ้องนะฮะไม่เกินห้าผัดนะครับ

ก็ไม่เกิน สามสิบ วัน นะครับ
แต่ทำไมคดีนี้ถึงมีการยืดเยื้อมาเป็นปี

กับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
แต่ไม่สามารถทำสำนวนส่งฟ้องได้

หากมีความทับซ้อนด้านผลประโยชน์

ก็อาจทำให้คดีล่าช้า

มันเป็นความลับของทางพนักงานสอบสวนเขานะครับ
ก็เรียกว่าจะเป็นอาณาจักรก็ก็เรียกอย่างนั้นได้นะฮะ
เขาจะทำยังไงจะส่งให้อัยการยังไง
คนที่จะจับเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ทราบเลย
จนกว่าจะได้ทราบว่าเขาจะฟ้องไม่ฟ้อง
นะฮะถ้าฟ้องแล้วจะทราบอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ศาลจะเรียกไปเป็นพยานศาลไหม
แม้จะเป็นยุคของรัฐบาลทหาร
ที่มีนโยบายปราบรามสถานบันเทิงเถื่อนอย่างเข้มงวด
แต่หากไม่มีกรณีของกาดร้านมาลินสกาย
รุมทำร้ายลูกชายนายพลจนบาดเจ็บสาหัส
มาลินสกายก็ยังเป็นสถานบริการเถื่อน
ที่เปิดเย้ยกฎหมาย ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน